มาดูครอบครัวหัวร้อน ครอบครัวตัวกลาง สองพัน
บ้างก็บอกโอ๊ยทำไมห้าวเป้งกันเหลือเกิน
เชื่อว่าคลิปพวกนี้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วแหละในโลกโซเชียล

เดี๋ยววันนี้ไล่เรียงให้ดูเลยนะ
ไม่ใช่แค่มาบตะพุระยองอย่างเดียว
เพราะว่าที่นนทบุรีปีที่แล้วใช่ไหม

มีอะไรอีกล่ะสุรินเอ่ยมีที่ตากเอ่ย

ที่ครอบครัวนี้ไปก่อเหตุ
ก็มีการเดินทางไปแจ้งความที่สพมาพตะพุธ

ว่าตำรวจเนี่ยทำร้าย

นี่แหละค่ะภาพเมื่อวานนี้นายพยอมแสงวันดี

แล้วก็ลูกชายวัยสิบเก้าปีไปแจ้งความ
เอาผิดกับสพมาพตะพุธที่จังหวัดระยอง

ก่อนที่จะโต้เถียงกันเนี่ยมีตำรวจนายนึงมาผลัก

ตบเอวของนายพายับที่เป็นอาของเขา
นายพายับคือคนที่ขับรถเป็นเจ้าของรถ

ก็เลยทำให้ครอบครัวนี้เขาไม่พอใจ
บันดาลโทษะแล้วก็มีปากเสียงกันขึ้น

ครอบครัวนี้บอกว่าถูกทำร้ายเหมือนกัน
อย่างนางสาวฮาไทยรัฐก็ยืนยันนะบอกว่าถูกตำรวจผลัก
แล้วก็บีบคอคือแงนคอให้ดูชี้ให้เห็นเลย

ใช่แล้วก็บอกว่ามีอาการปวดท้องด้วย
เพราะว่าตอนนี้ตั้งคันประมาณ๓เดือน
ส่วนนายพยอมก็อ้างว่าถูกชกเข้าที่ท้อง
ลูกชายวัยสิบเก้าปีก็ยื่นมือให้ดูเลย
บอกว่ามีอาการบาดเจ็บเป็นแผลที่นิ้วกลางข้างซ้าย
แล้วก็ถูกต่อยที่ดั้งจมูกด้วย
ตำรวจก็สอบปากคำสามคนค่ะ ก่อนจะส่งตัวไปให้ เอ่อ ก่อนจะส่งตัวไป ให้หมอตรวจ ให้หมอตรวจ แล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานประกอบการแจ้งความ คือต้องให้หมอตรวจไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
ทีนี้เรื่องนี้ชาวเน็ตเขาก็ขุดคุย

แต่ว่าก่อนที่จะไปดูที่อื่นคุณผู้ชม
คลิปต้นเรื่องที่มันเริ่มเป็นข่าว

สมทวินเป็นคนอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ก็โดนข้อหาเดียวกันอันนี้ผู้เป็นแม่นะครับแต่ทั้งสองคน
ให้การปฏิเสธโดยได้พิมพ์ลายนิ้วมือลงบันทึกประจำวันแล้วก็ได้รับการปล่อย

เมื่อวานก็เดินทางมาทั้งครอบครัว

ที่สพมาพตาพุธจังหวัดระยองนั่นเองนะครับ
นี่เป็นวีรกรรมที่กลายเป็นข่าวขึ้นมา
และหลังจากนั้นโซเชียลเขาก็มีการขุดคุยว่า
ครอบครัวนี้เคยทำวิรากรรมลักษณะคล้ายกัน
โตเถียงกับตำรวจทะเลาะกับตำรวจแบบนี้

คืออีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่นนทบุรีนั่นเอง
เดี๋ยววันนี้เรามีคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย

เขายังยังมานี่ ก็ให้เขาไปแจ้งความ ถ้าผมผิดให้ตำรวจมาจับผม แค่นั้น จบ เฮ้ย ไป ใช่ผมก็แนะนำ เออ มาอย่างนี้คุณเข้าข้างเขาหรือ แน่ใจ ไม่ได้เข้าข้างกัน ถ้าผมผิดให้ตำรวจมาล็อกข้อมือผม ไป อย่ามาล็อกตัวผมไว้อย่างนี้อย่ามาห้องตัวผมไว้อย่างนี้
แจกให้หมด ทำเกินกว่า

ต้องมายืนเผชิญหน้าด่าผมอย่างนี้

นะคะหนูจะส่งเรื่องให้ผอ.

เหรอ มึงจะทำอะไรกูล่ะเมื่อกี้ กูก็ไม่ได้ทำอะเหมือนที่มึงทำกับกูเนี่ยทำอย่างเงี้ยทำไมอะ ทำไมอะ นี่ลูกกู อะไรกูไม่ทำอะไรกูก็ทำเหมือนที่มึงทำ

คุณผู้ชมบางคนต้องหรี่เสียงโทรทัศน์
เพราะว่าเสียงโอ้โหเต็มที่มากเลยนะคะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปีที่แล้วนะคุณผู้ชม
กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ช่วงประมาณ ห้าโมงสี่สิบสอง นาที
เหตุการณ์นี้เนี่ยกลุ่มเพื่อนตำรวจแฟนคลับ

ต้องการให้เห็นพฤติกรรมก้าวร้าวของครอบครัวนี้ล่ะค่ะ
โวยวายต่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ

แต่ทีนี้ลูกชายแล้วก็ภรรยาหนุ่มก่อสร้างเนี่ย
เดินตามไปหาชาวบ้านคู่กรณี
ลักษณะคล้ายกับที่ระยองที่คุณผู้ชมดูไปก่อนหน้านี้
เพราะว่าที่ระยองมันเป็นข่าว

คือ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ที่ระยองก็จะเป็นคลิประหว่างครอบครัวนี้กับตำรวจ

แต่ว่าเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบหก กันยายน
ก็จะเป็นคลิประหว่างครอบครัวนี้

ใช่คืออันนี้คลิปที่ระยองที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ

ตรงเส้นขาวแดงที่เห็นชัดเนี่ยจริงมันก็ผิดอยู่แล้ว
แต่พอมาเจอแบบนี้ในโลกโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์นะ

ทุกคลิปผู้เป็นแม่จะมีหน้าที่ในการถ่าย
หรือไม่ก็ไลฟ์นะหรือไม่ก็ถ่ายคลิปอัดไว้

เกิดขึ้นจากครอบครัวนี้เหมือนกันนะครับ
ไปดูกันนะฮะ ชื่อชื่ออะไรครับ นางอะไรฮะ เจ้าหน้าที่เป็นเป็นองค์กรกฎหมายอาญานะครับว่าเจ้าหน้าที่สามารถ
ถามชื่อที่อยู่ของพยานหรือผู้เสียหายเพื่อประกอบการเพราะฉะนั้นการถามชื่อที่อยู่เนี่ยเราสามารถต้องตอบได้ถ้าเราไม่ตอบผิดกฎหมายนะครับ อ่าชื่ออะไรครับ
ก็เป็นพยานฮะ ไม่ตอบนะครับเขาไม่ตอบเขาไม่ตอบชื่อ ตอบแต่จะตอบเมื่อไหร่ก็ได้

เจ้าหน้าที่ถามรับบัตรประชาชนก็ ต้องต้องต้องต้องต้อง
ถามเขาก่อนก็ได้เรายังไม่สะดวกตอนนี้

ที่เขาไม่สะดวกคือหนึ่ง

เขาเป็นเขาเป็นผู้ผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ต้องหาผมจะ ดำเนินคดีเขาตอนเนี้ย ผู้ ต้องหา
ตามที่คุณบอกว่าเขาไปก่อความเดือดร้อนรำคาญ

พี่ก็ลงมันชื่อเขาดิลงบันทึกไว้ดิ

มึงเจ้าของช้างเหรอ ครับ
ถ้ามึงตายไปใครจะดูแลช้างตัวนี้ คืออย่าไปพูดอย่าไปพูดแบบนี้สิ
อย่าไปพูดแบบนี้มัน ไม่จะได้จะได้จะได้หาคนมาดูแลช้างตัวนี้แทนมัน จะได้เอามันขึ้นมาสอบปากคำข้างในห้อง เออ เขาไม่ได้เกี่ยวเลยสักนิดเดียวหนูจะชี้ให้เลยตลอดว่าใครบ้างที่เป็นพยานได้ พยานทั้งเขาและเราเลย

การอะไรอีก คุณต้องการอะไรอีกฮะว่ามา คุณเขียนแค่ชื่อและนามสกุล คุณยังไม่มีใบอะไรเลย ผมยังไม่บันทึกเลย ผมจะไป
ทึกและเปรียบเทียบปรับเขาด้วย มันเป็นหน้าที่ของผมถ้าผม

นะครับ ไปถามเจ้าหน้าที่ที่ตำรวจที่ทุ่งนาสามได้เลยฮะ
ดำเนินการตามกฎหมาย เราไม่ได้อยู่ที่นี่นะเราแค่มาท่องเที่ยวเดี๋ยวเราก็กลับแต่คุณบันทึกประจำวันคุณไม่เขียนอะไรเลยนอกจากฝั่งเราชื่อนามสกุลแค่นั้นเองคุณไม่บันทึกอะไรมากกว่านี้เลยเหรอ สำนวนเรายังไม่เห็นสำนวนเลยแม้แต่น้อยเดียวว่าคุณบันทึกลงไปว่ายังไงบ้างเราผู้เสียหายมาร้องทุกข์แต่คุณไม่เขียนบันทึกให้เราได้เห็นเลย คือ
ฟังผมนิดนึงได้ไหม ผมจะบันทึกแล้วลงประจำวันดำเนินการตามกฎหมายทุกอย่าง
คุณสามารถตรวจสอบได้ที่ประจำวันโอเคไหมฮะ
ว่าผมจะดำเนินคดีกับ คนเลี้ยงช้างให้
ทำในวันนี้แต่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ครับ นะครับ
คือทุกอย่างมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกัน

นะครับโอเคนะ ก็ไปที่ไหนเขาก็ลงบันทึกประจำวันให้เดี๋ยวนั้นได้ ทุกที่อะ ที่ทำไม่ได้

คนเลี้ยงช้าง สอบแล้วครับแต่ตอนนี้เขารับ
ภาพแล้ว คุณก็ต้องรอ
คลิปนี้เกี่ยวข้องกับคนและช้าง

ที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
เพราะว่าเรื่องแรกเริ่มเนี่ย

ตอนนั้นผมไปซื้ออะไหล่ปั๊มน้ำ
ที่ร้านค้าแล้วก็ถือเงินทอนออกมาไง

นายพยอมก็ตอบไปว่าไม่เอา
ไม่มีเงินซึ่งคนเลี้ยงช้างเขาบอก

ทีนี้คนเลี้ยงช้างเขาก็เลยพูดบอกว่า
ถ้าไม่มีก็ขอให้ไม่มีเงินไปตลอดชาติละกัน

เลยบอกว่าไม่พอใจโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย

ตรวจสอบทั้งคนเลี้ยงช้างว่าถูกต้องหรือเปล่า

ที่เธอต่อว่าเจ้าหน้าที่

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แห่งหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยตอนที่เธอออกมาจากห้างนั่งจะเป็นบิ๊กซีตากเนี่ยแหละค่ะ
มีรถคันหนึ่งขับมาเหยียบเท้ามาเหยียบเท้าฝั่งนายพยอมนะ
ทีนี้ภรรยาเห็นเมียเห็นไม่พอใจค่ะ
แต่ว่าคู่กรณีไม่พอใจแล้วก็ไม่ยอมขอโทษ
ก็เลยมีปากเสียงกัน
โดยตัวเธอเองเนี่ยคุณหัทไทยรัฐยืนยันนะว่า
ไม่ได้มีการเรียกเก็บเงินค่าเสียหายจากคู่กรณี
ว่าเนี่ยมีการเรียกเก็บเงินค่าเสียหายด้วย ครับ
นอกจากนั้นคุณผู้ชมยังมีที่สุโขทัยนะคะ
เกิดช่วงสงกรานที่ผ่านมา
ในข้อความก็บอกว่าออกมายืนโวยวายใส่ตำรวจแบบนี้แหละ
ชาวเน็ตเขาก็ดูสิคะเอาภาพไปตัดต่อให้เห็นกันชัดๆเลยว่าผู้หญิงในคลิปเอ่ยในภาพถ่ายเอ่ย
แล้วเหมือนกับว่าจะต้องเป็นซิกเนเจอร์ของเขาเลยนะคือถือโทรศัพท์ถ่ายคลิป
มีอยู่หมดเลยคือคนคนเดียวกัน
นอกจากนั้นค่ะในโลกโซเชียลเขามีการขายเสื้อด้วยคุณ เสื้อแบบนี้
ใช่ เออคือ
เขียนข้อความสกรีนว่าใส่แล้วไม่เก่งไม่มีพลังยินดีคืนเงิน
เหมือนเสื้อซุปเปอร์แมนนะไม่ใช่เสื้ออันนี้สไปเดอร์แมนเหรอ
คือเสื้อนี้คือเสื้อเป็นเหมือนกับเสื้อของคนงานก่อสร้างที่เขาไปทำงานตอนที่มีเรื่องที่มาพตะพุธไง
แต่ถ้าใส่เสื้อตัวนี้แล้วจะมีพลัง
บอกว่าไม่เก่งไม่มีพลังยินดีคืนเงินเลย

ใช่เคสสีชมพูลายการ์ตูนผู้หญิงถักเปียเนี่ยคือลายเดียวกันกับผู้หญิงคนในคลิปเลยนะคะ
ระบุว่าใช้เคสนี้แล้วจะฝีปากกล้ามีเสน่ห์น่าจดจำ

นี่เป็นที่น่าจดจำจริงนะฮะแต่ว่าจดจำในทางไหนก็คุณผู้ชมก็ตัดสินเอานะฮะ
เพราะว่าเรื่องหนึ่งของครอบครัวนี้มีการพูดด้วยไง
บอกว่าจบนิติธรรมศาสตร์มีความรู้เรื่องข้อกฎหมาย
เธอไม่ให้ข้อมูลเรื่องของการศึกษาในเรื่องนี้นะ
คุณผู้ชมถามว่าตกลงแล้วจบนิติศาสตร์จริงหรือเปล่านะฮะ